ดึกที่ผ่านมาครับมีอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะฮะ
อยู่แถวสะพานสูงกรุงเทพไฟไหม้
แต่คุณรัชพรครับเขาเป็นอู่ซ่อมรถหรู โอ้โห
ไม่อยากจะคิดถึงมูลค่าความเสียหายเลยอะ
สิบกว่าคันเนี่ยเบาะสี่สิบกว่าล้าน โอ้โห
รถหรูทั้งนั้นนี่นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะก็ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงกันนะครับ
อู่ซ่อมรถ เอส วาย ออโต้เทคนิค อยู่ถนนคู่ขนานทางด่วนมอเตอร์เวย์ขาออกนะฮะ
ช่วงกมสี่เขตสะพานสูงกรุงเทพนะครับเจ้าหน้าที่ไปถึงนี่
ยังเข้าที่เกิดเหตุไม่ได้นะฮะเพราะว่าประตูล็อกนะครับ
ต้องฉีดน้ำจากด้านนอกนะครับจนเจ้าของอู่มาฮะ
ถึงเข้าไปฉีดข้างในได้ ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งประมาณสามสิบนาทีฮะ
เสียงระเบิดปุ้งปังปุ้งปังก็เป็นระยะแต่เข้าไปถึง
เป็นอย่างนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับไหม้หมดแล้วรถนะฮะ
ทำให้เป็นผลดีแล้วก็รวมถึงการล้อมกรอบเนื่องจากตัวฟองโฟมและน้ำที่ใช้อยู่เนี่ยครับ
มันมีการสไลด์ไปเราก็ทำการปิดกั้นโดยใช้สายสองนิ้วครึ่ง
เพื่อกั้นเป็นแนว แล้วให้เป็นอ่าง ให้เป็นอ่างให้โฟมมันเป็นอ่าง แล้วก็ค่อยคุมปิดดับนะ
ก็ประสบผลสำเร็จทำให้เพลิงสงบได้
พอเพลิงสงบเนี่ยพบว่ารถยนต์เสียหายไป สิบห้า คันนะครับจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งส่วนใหญ่เป็นรถหรูนะครับมูลค่าความเสียหายเบื้องต้น คาดว่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาทเพราะว่าเป็นรถหรูนะครับ
มาจากรถคันหนึ่งเป็น บี เอ็ม นะครับเริ่มไหม้จากตัวเครื่องก่อนแล้วลุกลามไปยังรถที่จอดอยู่ข้างเคียงนะ นี่ฮะคงไม่ได้เกิดจาก
ของปัญหาเรื่องของไฟฟ้องไฟฟ้าในอู่แต่เป็นตัวรถเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงกลางดึกไม่มีใครอยู่ด้วย
รถของเขาเสียหายหมดนะครับบอกว่าได้รับแจ้งจากอู่เมื่อคืนนะครับ
ว่าที่อู่เนี่ยถูกเพลิงไหม้รถก็ถูกเพลิงไหม้ก็เลยมาดู
แต่ทางอู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะชดใช้ให้ไม่ต้องกลัว
เพราะว่าเขามีประกงประกันอะไรพวกนี้นะครับ
การชานนท์ด้วย ใช่ก็รถรถในซุปเปอร์คาร์เขามีชานนท์อยู่แล้ว รถ บี เอ็ม ซี รีส์ ห้า มาจากเครื่องไฟไหม้ปุ๊บมาคันนี้เลย ก็ลามไปเรื่อยๆเลย

มีคนที่แบบเป็นลูกค้าเขาเยอะแยะนะครับ
ย้ายจากแถวรามคำแหงมาอยู่ที่นี่ได้สองเดือนนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะฮะ ก็มีเรื่องของการพูดคุยเจรจากับทางเจ้าของรถไปเรียบร้อยแล้ว